ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะมีคนร้ายค่ะ ครับ

แต่ทีนี้เจ้าของร้านเขาเห็น
ตอนกลางคืนเขาเห็นเขาก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจ
ในช่วงระยะที่ผ่านไปตำรวจโทรกลับมาที่เจ้าของบ้าน
โทรศัพท์ดังคนร้ายได้ยินเพราะว่าช่วงกลางดึกนี่เงียบมาก

ทิ้งของบางส่วนไว้แล้วก็หลบหนีไป

ยังทิ้งหลักฐานไว้ด้วยก็คือไฟแชค
และร้านขายอาหารชื่อว่าครัวยายแตงนะคะ
ในอำเภอในอำเภอภูเรือ
ถูกคนร้ายใช้เครื่องพ่นตัดเหล็กด้านหลังประตูช่องเก็บเงินหนา

แต่ว่ายังไม่ได้เงินไปนะคะ
นางสาวนายนาสุทงศาอายุสามสิบแปดปี

แม่ที่พักอยู่ฝั่งตรงข้ามได้ยินเสียงดังผิดสังเกตค่ะ

ก็เลยได้รีบโทรศัพท์มาบอกนะคะ
แต่ไม่ได้ลงมาเพราะว่ากลัวถูกทำร้าย
ไปฟังเสียงเจ้าของร้านเล่าช่วงเวลานี้ให้ฟังค่ะ
โทรมาอีกบอกอย่าเพิ่งลงมานะ เดี๋ยวเขายิงยิงสวนขึ้นไป เดี๋ยวกว่าเขามีอาวุธเดี๋ยวเขาจะยิงขึ้นไป ทีนี้สักพักเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเนาะ ไม่รู้ว่าโจรนี่จะได้ยินเสียงโทรศัพท์หรือเปล่า เพราะว่าเขาก็รีบไป รีบไปพอพอโจรออกไปปุ๊บเนี่ย ญาติเตี๋ยวก็โทรมาว่าโจรไปแล้วรีบลงมา รีบลงมาเปิดไฟแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ

การนะคะคาดการณ์ว่าที่คนร้ายหลบหนีไป
เพราะว่าเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาเป็นเสียงที่คุณแม่โทรมา
บอกว่าให้ตื่นมาดูหน่อยเพราะว่าที่หน้าบ้านเกิดเหตุ
ตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะเห็นว่ามีการทิ้งไฟแชคไว้หนึ่งอัน
ซึ่งน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญด้วยนะคะ
นายสงวนเพ็ญศรีผู้จัดการธนาคารออมสิน
ก็เดินทางมาดูที่เกิดเหตุด้วยบอกว่าในจังหวัดเลย

แต่ว่าก็ต้องรอบริษัทประกันภัยมาเปิดเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง
จากนั้นตำรวจภูเรือค่ะประสานให้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานที่เลย
เก็บหลักฐานและรอยนิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุเพื่อติดตามตัวคนร้าย
คาดว่าคนร้ายน่าจะอยู่ในพื้นที่อำเภอภูเรือนี่แหละค่ะ